คุณผู้ชมค่ะมาดูอีกหนึ่งอาชีพดีกว่า

เพราะว่าเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการกินค่ะคุณ

คราวนี้เป็นเรื่องของขนมหวานขนมไทยค่ะ
ขายได้วันหนึ่งรายได้เกือบหมื่น
เอาเป็นว่าให้คุณผู้ชมไปดูหน้าตาขนมไทยใกล้ๆเรียกน้ำย่อยกันก่อน โอ้ โ ฮ นี่ ขนมอะไรคะ ถ้วยเยอะเลยนี่ดู หน้าหน้ากะทิอะ และนี่คือ ไส้ของขนม ขนมถ้วยค่ะ นั่นแหละครับ อื้อ ฮือ สาคู
ครูเอออันนี้คือขนมถ้วยแคะออกมา อันนี้ถั่วแปบใบเตยค่ะคุณคะ ทองใบตองเตรียม อันนี้ล่ะคะ ใบตองอยากกินค่ะ คุณก็อยากกินทุกอย่างเลยน้องใบตอง แต่เขาบอกว่าร้านนี้ขายเนี่ยวันหนึ่งเป็นหมื่นเลยเหรอ?
โอ้โหรายได้เนี่ยต่อวันเป็นหมื่นอย่างที่คุณบอกจริงบางวันก็เกินหมื่นวันก็เกือบหมื่น
แต่ว่าขายดิบขายดีเพราะนี่คือขนมไทยสูตรต้นตำรับโบราณเลยนะคะ
อยู่ที่ร้านยายเล็กขนมไทยค่ะ ของนางพวนเลาะสูงเนินอายุ เจ็ดสิบสอง ปี เป็นเจ้าของขนมไทยแท้เป็นตำนานที่จังหวัดบุรีรัมย์ขายมากว่า หกสิบ ปี
จนวันนี้ยายเล็กเองก็ได้ถ่ายทอดสูตรการทำขนมไทยให้กับนายประสงค์แขรำอายุ สี่สิบสี่ ปี ซึ่งเป็นลูกชายแล้วค่ะ
แล้วก็ถ่ายทอดให้กับครอบครัวด้วยเพื่อที่จะทำขายแต่ละวันเนี่ยทำเกือบยี่สิบอย่างนะอย่างที่เราได้บรรยายสาธยายให้เห็นภาพกันไปแล้ว มากมายหลายสิ่งนะคะ โอ้โฮครับ
ไปถามดีกว่าว่าขนมอะไรขึ้นชื่อถ้าไปร้านนี้จะต้องซื้อ
ขนมที่ขายดีที่สุดนิยมกินมากที่สุดคือข้าวเกรียบใบเตย เพราะมีเจ้าเดียว ในบุรีรัมย์ที่ผมทำเจ้าอื่นไม่มี ยอดขายวันหนึ่งก็อยู่ที่เจ็ดแปดพันละ
นี่ไงคุณคะข้าวเกลียบใบเตยถ้าไปที่บุรีรำจะต้องไปอุดหนุนเลยนะคะแล้วก็ขายดิบขายดีรายได้ เจ็ดแปดพันเลยทีเดียว
ถ้าไปที่นี่ไปอุดหนุนกันนะคะเพราะว่าหากินไม่ได้แล้วก็ราคาคุณผู้ชมคะเขาขายดิบขายดีแบบนี้ราคาก็ไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคุณ

อย่างข้าวเกรียบใบเตยขนมถ้วยกล่องหนึ่งยี่สิบห้าบาทเท่านั้น ขนมชั้นขนมกล้วยข้าวเหนียวแก้วกวนใส่ใบเตยข้าวเหนียวสังขยากล่องละแค่สิบสามบาท ครับ

สองกล่องลดไปเลยเหลือยี่สิบห้า โอ้
แน่นอนนี่เขาก็อุดหนุนกันไปแบบนี้เป็นโหลแล้วล่ะคุณ
ค่ะ นอกจากแพ็คเลยนะ เอาไปอุดหนุนเอาไปฝากกันไปนะคะ นอกจากจะวางขายหน้าร้านแล้วนะคะยายเล็กก็ยังใส่
เข็นขายแล้วก็ไม่แค่นั้นใครที่ออเดอร์มาไม่ว่าจะเป็นสวนราชการหรือโรงแรม
เอาไปทำเป็นของว่างบริการลูกค้า
ยายเล็กก็จัดให้ด้วยเป็นพิเศษเลยนะคะ
คุณอยากจะโทรศัพท์ไปสั่งมาให้เพื่อนทีมงานของเรานี่

ใครอยากจะไปลิ้มรสขนมไทยนะคะคุณผู้ชม
อุดหนุนกันได้อยู่ที่ถนนอินจันนโรงเยื้องกับกกทตำบลในเมืองอำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะ
ขายทุกวันตั้งแต่ตีห้าถึงบ่ายสามนะคะคุณผู้ชม

ไทยแบบนี้แล้วบอกเลยว่าอยากทานมาก
เพราะว่าในช่วงสายช่วงพักเบรกอะไรแบบนี้

แล้วก็จิบกาแฟหรือจิบชาไปด้วยสุดยอดเลยนะ